หนุ่มปลาจีนบุรีอึ้งกิมกี่อึ้งกิมกี่เพราะอะไร
เพราะอยู่ดีมีบินค่าน้ำปลาปลา
ส่งมาถึงบ้านและค่าน้ำปลาปลารอบล่าสุดเนี่ยแพงกว่าเดิม

พฤษภาคมบินเนี่ยถือในมือเนี่ยมือยังสั่นระลิกเลย
ค่าน้ำปลาปลาราคา แปดพันสามร้อยยี่สิบสามจุดห้าสาม สตางค์
กว่าบาทฮะเดิมทีเคยอยู่ที่เนี่ย
บินน้ำมันเดือนเมษา สามสิบสอง บาท
พี่สุริยาอาบน้ำเปล่าอาบ
อาบน้ำปกติฮะอยู่กันสองคนกับภรรยาอ่า
อาบเช้าอาบเย็นแค่นั้นเอง
นอกนั้นมีอ่างจากุชชี่น้ำวนไหมไม่มี
มีแค่ฝักบัวธรรมดาตักอาบโค้มเดี๋ยวไปดูห้องน้ำพี่เขา
แค่นี้แหละฮะสามสิบสองบาทของเดือนเมษายน
แต่พอมาพฤษภาคมโอ้โหอลละวนแล้ว
เพราะอะไรค่าน้ำปลาปลาราคาพุ่งแรงเหลือเกิน
จาก สามสิบสอง บาทพุ่งเป็น แปดพันสามร้อย กว่าบาท
แล้วไงต่อพี่เขาชี้ให้ดูดูอะไร
พี่สุริยาบอกผมคล่องใจคล่องใจเลยฮะ

พี่ดูแถบหลังสุดดิพี่ เบิร์ต อ่า

สุริยาบอกเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยผมไม่ได้เปิดน้ำสักหยดเลย

คำตอบสั้นคุณสุริยาคุณต้องจ่าย
แล้วเรื่องที่คุณเบิร์ตสงสัย
สงสัยได้แต่เป็นหน้าที่ของสุริยาต้องหาช่างมาดูเอง

แต่เรื่องต้นเนี่ยเบื้องต้นก็คือคุณต้องจ่ายค่าน้ำประปาตรงนี้ก่อนนะครับ
สุริยาบอกกุมขมับเหมือนกันแล้วก็หน้าจ่อยไปเดี๋ยวฟังจากสุริยา
เขาบอกว่าฝั่งเราต้องรับผิดชอบเอง

ใช่ครับเขาบอกว่าต้องจ้างช่าง

สอบใหม่ว่ามันแตกตรงไหนหรือเปล่า
ทีนี้ว่าวันนั้นแฟนไปแจ้ง
เลยสอบถามว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีรอยแตกหรือไม่มีรอยรั่ว

พี่สุริยาบอกดูอีกทีอะไรดูอะไรสองรอบแล้วนะ
ดูอีกทีมอกมีไหม

ก็ตามทีใช้ในบ้านอย่างนี้ต้องมีมอกมาตรฐานอุตสาหกรรม
แต่นี่คือจากการประปาฝากฝั่งของรัฐบาล
ไม่มีมอกแม้แต่ขีดเดียว
ตั้งข้อสังเกตเลยเห็นไหม นี่คุณเอา เอาเอาอุปกรณ์มิเตอร์ที่ไม่มีมอกมาติดตั้งให้ชาวบ้านได้ไง ของ นะ

ช่างสังเกตมากนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคำตอบสั้นๆจากการประปาของกบินบุรีพี่สุริยาต้องจ่ายมาก่อน
บาทเป็นต้นไป นะฮะเอาสะพรึงเลยฮะเข้าใจว่าท่อแตกแหละอืม
นะแต่ต้องหาช่างมารักษาดูแลกันเองก่อน